สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โฮ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ เป็นไง
คุณผู้ชมครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณบ่ายสามครึ่ง
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้ผมชนะและคุณชิสานะ
อย่าให้พวกเราเหงาค่ะคุณผู้ชมนั่งดูข่าวอยู่ที่บ้านเนี่ย
ยกมือถือขึ้นมานี่นี่ไหนล่ะมือถือดิฉันเป็น

แล้วก็แชทมาคุยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวต่างร่วมกันนะคะ

เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านในนั้นด้วยนะครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะ มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยใน ช่วงของสบัดข่าวเด็ด จ้ะ ไปดู กันเลยอ้าวโจเดือดครับยิงสนั่นลั่นงานบุญ
เขาบอกว่าไม่พอใจมีคนมาขอเบอร์หญิง

จะถูกสยบด้วยอะไรต้องติดตาม
งานนี้เดือดกลางซอยเขยใหญ่เขยเล็กไล่ตีกัน
โอ้โหชาวบ้านเขาก็ภาวะสิครับ
กลัวจะโดนลูกหลง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

คุณผู้ชมนะครับส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันในช่วงบ่ายแบบนี้
ไม่อยากให้นั่งเฉยเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวหลับ
เออส่งเข้ามาอะไรก็ส่งมาได้คุณผู้ชม
เพราะว่าข่าวของเราเนี่ยเป็นข่าวที่มีการเตือนภัย
พื้นที่ก็เป็นข่าวที่เราก็ไม่รู้ข้อมูลที่แน่จริง
ถ้าหากคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่นั้น

มาดูเรื่องนี้ครับเขาบอกว่างานบุญงานบวช
จะบวชพระเกือบกลายเป็นงานศพ

ก็เพราะว่ามีคนนะครับเหมือนกับว่าไปแซวหญิง
โอ้โหแฟนเขาไม่พอใจสุดท้ายเป็นเหตุ

ว๊ายยยยย
นี่ต้องบอกให้ใจเย็นกันเลย
แล้ว ค่ะ เอาปืนมายิงกันเลยอะครับ เสียงปืนดังสนั่นกลางงานบุญแบบนี้ครับแขกเรือวิ่งหนีกันอ้นละหมานต้องหลบกระสุน
ในนี้เขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักยี่สิบคนไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนล่ะ
มาในงานนี้ครับเรื่องของเรื่องเขาเตรียมจะทำขวัญนาคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้โหเอาล่ะคงจะมึนเมากันละมั้งก็ไม่รู้ล่ะแต่เรื่องของเรื่องสุดท้ายเกิดเหตุตะลุมบอลแบบนี้เขาบอกว่า
เหตุมันเกิดในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
มีข้อมูลเพิ่มเติมนะบอกว่าภายในงานเนี่ยมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นไปขอเบอร์ผู้หญิงคนนึง
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเขามีแฟนแล้วอะคุณชนะ
ทำให้แฟนนุ่มไม่พอใจคำเมนต์กันสิเป็นเรื่องล่ะสิ
เอ้าก็เรื่องของเรื่องจะไปขอขอเบอร์สาว
เบอร์สาวที่เขาไม่ได้โสดไง น้องน้องพี่ขอเบอร์หน่อย

น้องเขาไม่ทันจะบอกได้หรือไม่ได้แฟนเขาสวนกลับมา
ว่า เอาอะไร เออ ได้เลย ได้เบอร์เหรอ
ได้ลูกปืนนี่ไงเรา ว้ายนี่ไง
ก็เลยเป็นเรื่องมันราวกันขึ้นมา เฮ้ยไม่ได้นะ
นี่เรื่องของเรื่องนะครับทะเลาะกันนะฮะ
แล้วเอาปืนมายิงอย่างนี้สุดท้ายเดี๋ยวตำรวจตำรวจก็มากันอีก
ก็ต้องมาแหละนะคะ สุดท้ายแล้วเผลอจะได้บวชป่ะเนี่ยก็ไม่รู้นะ
เออการมีอาวุธปืนแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
ก็ถือว่างานนี้นะคะผ่านพ้นไปได้แหละเพราะว่ามีคนเข้าไปห้ามกันได้ทัน
ก็ยังดียังห้ามกันไว้ได้ทันแต่ที่ไม่ดีแน่คือ
ปืนมาแล้วแล้วมีการยิงกันด้วยเนี่ยผมว่าตำรวจต้องไปตรวจสอบ
ใช่ค่ะอย่างน้อยโดนแน่หนึ่งข้อหาก็คือพกพาอาวุธปืน
ไปในที่ทางสาธารณะแล้วก็อาจจะมีการยิงด้วย
ถ้าพกแล้วไม่ยิงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่พกแล้วยิงด้วยก็เรื่องใหญ่ขึ้นแหละ
ถูกต้องครับไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกสุดทนเหลือเกินมีชาวต่างชาติมาอาศัยอยู่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง
กลางวันเงียบฉี่เลยแต่กลางคืนโอ้โหเสียงดัง
ชาวบ้านบอกทนไม่ได้มาช่วยดูแลหน่อยค่ะ
เฮ้ย คุณชิสาคุณฟังรู้ เรื่องไหม โอ้โห ค่ะ
ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องมันใช่ภาษาไทยหรือเปล่าคุณชนะ
จะได้ไหม เอาฟังดูนะ
ไม่รู้ก็พูดงั้นเอาปวดขาปวดขาแล้วก็ร้องอ้าอย่างนี้เลย
โอ้โหเป็นเสียงเป็นความโหวกเวกโวยวายหรือพูดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้
แต่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มของคนจีนคุณผู้ชม
เป็นกลุ่มคนจีนที่มาเช่าบ้านอยู่ในโครงการเนี่ย
อยู่กันห้าหลังติดเลยคุณชนะ
เรื่องนี้เฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สาม
เขานำมาโพสต์เพราะว่ามีคนไปร้องเรียนผ่านเฟซบุ๊กนี้ไงคะ
โดยบอกว่าคนกลุ่มนี้มักจะมีพฤติกรรมแปลกคุณชนะ

ชั้นล่างเนี่ยเหมือนไม่มีคนอยู่
แต่มีรองเท้าถอดอยู่หลายสิบคู่น่ะ

ชั้นบนเหมือนมีใครอยู่อะเพราะว่าผ้าม่านทุกอย่างปิดทึบหมดเลย

แล้วก็มีรถหรูทะเบียนกรทมนี่แหละ

บางคันเนี่ยมีตราสัญลักษณ์เหมือนของเป็นข้าราชการติดอยู่ด้วย
แต่ว่าคนขับไม่ข้าราชการไม่ใช่ข้าราชการนะ

ครับแล้วยังขับรถเร็วในหมู่บ้านอีกต่างหาก

โอ้โหเสียงดังสิคะชาวบ้านบอกรำคาญรำคาญ
งั้นผมรู้แล้วกลุ่มนี้แวมพายแน่นอนเลย
ก็ตอนกลางวันเงียบกิ๊บเลยมาโวยวายตอนกลางคืน

ผมดูหนังเยอะช่วงนี้ เออจะเป็นอย่างนั้น

ชาวบ้านแถวนี้เคยไปปรึกษากับตำรวจสภเมืองเชียงใหม่
ตำรวจเขาก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม
อันนี้ยังไม่รู้นะไม่ได้ฟันทงนะ

แล้วก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์อะไรกันแถวนี้
อย่างนี้ครับตำรวจเขาบอกว่ายังไม่สามารถรับเรื่องนี้เอามาดูแลได้
ต้องไปให้ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขามาจัดการ

ก็เลยแจ้งไปทางนั้นแต่อย่างนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง
คือเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วคนที่อยู่ข้างบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าต้องไปแจ้งรอปภให้รอปภไปตรวจสอบก่อน
เบื้องต้นว่าเป็นยังไง ไปดูตอนกลางวันอย่างที่คุณชิสาบอก ไม่มีใครเลย ไม่มีคนอยู่ในบ้าน แล้วเป็นไงบ้าง ค่ะ อ้าว
แล้วไปเจอเพียงแค่โทรศัพท์มือถือไม่ใช่เครื่องสองเครื่องนะ
เขาบอกเป็นสิบเครื่องวางกองกันเลย
น่าคิดแล้วสินะคะเขามาทำอะไรนะคะ
ชาวบ้านบอกตอนนี้เครียดเหลือเกินนอนไม่หลับหวาดระแวงไปหมด
อยากจะให้คุณตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าถ้าทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยก็คงจะต้องรีบดำเนินคดี
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทำธุรกิจผิดกฎหมายอย่างไร
ก็สบายใจว่าไม่ได้มีอะไรที่เสี่ยงอันตราย
แต่อย่างนี้ก็ต้องห้ามปรามกันหน่อยเพราะตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ
โอ้โหส่งเสียงดังโวยวายเออาปวดแข้งปวดขา
ไม่รู้หรือเปล่าว่าปวดขาหรือเปล่านะ คุณก็เดา

เออก็ไม่รู้ไงแต่มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนอนไม่ได้
เรื่องนี้ก็คงจะต้องช่วยเหลือกันนะคะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ที่จังหวัดราชบุรีนะครับไปดูกันหน่อย
ลูกไม่รู้ว่าไปคุ้มคลั่งอะไร
เดานะอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติด
หรือเรื่องของการดื่มสุราแต่ว่าไปทำร้ายแม่ตัวเอง
แถมเอาปืนมาจ่อไว้ที่ขมับจะยิงแม่ตัวเองอะครับ ยากูก็ไม่จับแต่ต้องคุยรู้เรื่องมึงต้องรักแม่มึงลงมา โอเค ไม่มีปัญหาแบบนี้ มาลงมามายกมือขึ้น เออมา
นั่งก็อยู่แล้วชูมือขึ้นโทษ ชูมือขึ้นชูมือขึ้นสูงเปิดเปิดกว้างชูมือขึ้นสูงชูมือเอามือเอาออก
เอาวางยาวเอายาวออกยาวออกยาวออกยาวออกวางก่อนวางวางวาง
วางวางไว้ วางไว้วางไว้ วางเออยกมือขึ้นปล่อยปล่อยเออเออเดินมาเดินมายกมือขึ้นเดินมาเดินมา วางไปจบ

นี่ตำรวจก็มาเจรจาก่อนเอาชูมือขึ้นชูมือขึ้น

ค่อยเปิดประตูชูมือขึ้นแล้วหมุน
ชูมือขึ้นโบกไปมา คุณคะจะมาออกกำลังกายอะไรตอนนี้
ไม่ใช่แล้วเรื่องของเรื่องของเกลี้ยกล่อมคนร้ายอาจจะได้ไม่เครียด
จะได้ดูว่าไม่มีอาวุธถูกไหมแต่ว่าที่คุณเล่านี่คือจะไม่เครียด

เรื่องของเรื่องที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดราชบุรีครับ
ตำรวจต้องไปเลยฮะไปเกลี้ยกล่อมคนนี้ฮะ
เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่ง
เอ้าสักพักก็ยอมเปิดประตูลงมาเจรจากับตำรวจนะครับ
แล้วเขาก็ยอมที่จะวางอาวุธลงอาวุธที่บอกคืออะไร
ปืน ยอมวางปืนลงมาครับตามที่ตำรวจบอก
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่สองตำบล
คลองคอยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
คือตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุนะก็เลยต้องรีบมาตรวจสอบ
แล้วก็ทราบชื่อทีหลังคนที่ก่อเหตุคนนี้
ชื่อนายนรงจันกล่อมอายุสี่สิบเก้าปี ค่ะ
นารงคนนี้ลักษณะคุ้มคลั่งเลยครับ
ตำรวจก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานพอสมควร
ประมาณสักสามสิบนาทีอารมณ์เย็นลง
ไม่ต้องใช้มาตรการต่อไปยอมลงมาพูดคุยวางปืนแล้ว
โหเนี่ยฮะตำรวจต้องรีบยึดปืนเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
เป็นปืนลูกซองอะนะคุณผู้ชมแล้วทีนี้ก็ไปสอบถามผู้ก่อเหตุไง
เขาให้การเบื้องต้นบอกว่าเครียด

เครียดที่พันรยาตัวเองต้องติดคุก

เออเมียเนี่ยโดนคดีค้ายาเสพติด
แล้วตัวเขาก็เกรงว่าจะมีคนมาทำร้าย
ก็เลยพกปืนเอาไว้เหมือนกับเป็นอาวุธป้องกันตัวไง
แต่คราวนี้เกิดมีปัญหามีปากมีเสียงกับแม่
ใช้ปืนที่ตัวเองพกไว้เนี่ยจ่อศีรษะแล้วขู่จะยิงแม่คุณ

คราวนี้คือไม่รู้ใครเป็นใครแล้วใช่ไหม
ตำรวจก็เลยวิ่งมาค่ะวิ่งมาจะมาจับกลุ่มตัวเขาเองก็ตกใจ

ก็กลัวเหมือนกันว่าตำรวจจะมาทำร้าย
แต่พอพูดคุยกับตำรวจคุยไปคุยมา
ก็รู้ว่าตำรวจมาดีไม่ได้ทำร้ายเขา
ก็เลยยอมให้จับตัวได้ง่ายเนี่ยนะคะ
แล้วก่อนที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุไปยังสพโพธารามเนี่ย
ทางคุณตำรวจก็ได้พาตัวเขาไปขอกราบเท้าขอขมา
คุณแม่ก็คือนางสาคูวังวันอายุเจ็ดสิบสามปีโอ้โห

นี่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะคุณชิสา
แม่นะเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ

เสียใจมากครับที่ลูกทำแบบนี้ครับ

คือลูกเลี้ยงมากับมือทำไมมาก่อเหตุแบบนี้

ก็เลยตักเตือนสั่งสอนว่าอย่าทำแบบนี้อีก

แม่แม่ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์

พูดตรงเลยนะให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์

แม่ก็คือแม่นะ ค่ะหัวใจคนเป็นแม่น่ะ จริง
ทั้งที่เอาลูกเอาปืนจ่อหัวนะแล้วเขาข่มขู่สารพัดนะ
แต่แม่ก็ให้อภัยนะคะแล้วก็ตักเตือนนะ
แต่เรื่องของคดีหรือว่าเรื่องของการตรวจสารเสพติด
คุณตำรวจบอกว่าถ้าตรวจแล้วพบสารเสพติด

ส่วนเรื่องของการให้อภัยลูกเนี่ย
ถ้าไปชดใช้ความผิดแล้วกลับออกมา
อยากให้ดูข่าวนี้อีกรอบนึงแล้ว กลับตัวกลับใจซะ โอ้โฮค่ะ
แม่เขาอุตส่าห์ให้อภัยแล้วนะครับ มาเรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าโอ้โหคู่เขยใช่ค่ะ

แล้วยังไงคนแถวนั้นน่ะมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิง
เขาก็กลัวจะโดนลูกหลงอะสิคะ

ค่ะดูเอาอะไรมาตีรันฟันแท้

แล้วคือผู้ที่พักอาศัยอยู่ในห้องเช่าอรุณรัฐเพลส

เขตเทศบาลอุดรธานีอำเภอเมืองนี่นะ
เขาถ่ายเอาไว้กลางวันแสกเลยค่ะ

ผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งเนี่ยเขาทะเลาะวิวาสกันอยู่

แต่อย่างนี้เราไปลองฟังเพื่อนบ้านเขาเล่า
เขาบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ย ทะเลาะกันเป็นประจำ คู่เนี้ยคู่เขยสองข้อ
ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเงินเงินทองทอง โอ้เรื่องของมันนี่มันนี่เงินเนี่ยนะฮะมันไม่เข้าใครออกใครอะเนาะเอาทะเลาะ โห

เคลียร์กันไม่ลงตัวเขยเล็กเขยใหญ่ก็เลยมาฟาดฟันตีกันอย่างเงี้ย ชาวบ้านเขาก็เอือมระอาสิคะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเข้ามาดูแลหน่อย
กลัวไงว่าเดี๋ยววันดีคืนดีเหตุการณ์มันบานปลายรุนแรงกว่านี้
แล้วเด็กผู้หญิงหรือคนแก่ที่อยู่ในซอยเนี่ย

กลัวคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องจะโดนลูกหลงอะเนาะ
ทางตำรวจสภเมืองอุดรธานีนะครับ
เปิดเผยทางโทรศัพท์ว่าชายสองคนซึ่งเป็นญาติกันเนี่ย
ได้แจ้งความถูกทำร้ายร่างกายกันไว้
ต่างฝ่ายต่างก็กล่าวหาว่าอีกฝ่ายน่ะทำร้ายร่างกาย

เอาพูดตรงนะอย่าโกรธผมนะก็ทั้งคู่อะ

แต่ถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรต้นสายปลายเหตุมายังไง
อันนี้เราไม่สามารถบอกได้จริงเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เรื่องของเรื่องปลายเหตุคือมามีการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
ก็เลยต้องเอามาฝากเตือนกันแบบนี้เนาะ
เพราะคนอื่นที่เขาอยู่ระแวกข้างเนี่ยเขาก็กลัว

สุดท้ายก็ยังไงให้ทั้งคู่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันมาไกลเกลี่ยมาคุยกันดีอีกทีนึง
ไปหาหมอฉีดยาเย็บสักแผลสองแผลอาจจะดีขึ้น
โอ้ก็ไม่รู้ล่ะแต่อย่างนี้แล้วกันนะ
ก็ค่อยพูดค่อยจาดีกว่า
ใช้อารมณ์ใช้กำลังสุดท้ายมันมีแต่เสียกับเสียนะครับ

กรณีที่นักเรียนช่างวัยยี่สิบนะครับ
เขาบอกว่าถูกรุมทำร้ายแล้วมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ว่าเหมือนกับว่าถูกนักศึกษาต่างสถาบัน
แต่เขาบอกว่าไม่ได้มีความแค้นต่อกันจะอยู่มารุมทำร้าย

คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ชัดเจนเลยนะ

คนนี้นะครับนายณัฐวัฒน์เพ็งจันทร์อายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาชั้นปว ปวสสองสาขาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ
ตรงบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ตรงแถวหน้าซอยบางโปรงซอยสองตำบลบางโปรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ค่ะ
จากนั้นฮะมีวัยรุ่นเป็นผู้ชายสามคน
ขับขี่รถจักรยานยนต์สองคันมาจอดแล้วก็เข้ามาเหมือนกับว่าขู่แล้วก็รุมทำร้ายครับ
มาแล้วนะคะมาจอดแล้วแล้วก็ปรีเข้ามาเลยเนี่ยค่ะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านพักที่อยู่บริเวณซอยบางโปรงสองนี่แหละจะมากดเงิน
ตอนนั้นยืนหันหลังกำลังกดเงินอยู่ชิวสบายไม่ได้คิดอะไร
แต่จู่ก็ถูกผู้ชายสองคนเข้ามากระชากคอเสื้อคุณชนะ

ตัวเองก็บอกว่าผมผมเรียกจดแล้ว
แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ฟังนะคะเข้ามารุมชกต่อยแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเตะจนเขาได้รับบาดเจ็บ
เจ็บขนาดว่าปากแตกหน้าเขียวช้ำอะคุณ
แล้วยังมีการใช้มีดข่มขู่อีกนะคุณดูหน้าตา เขาโอ้โห เจ็บนะเนี่ย นะคะ นี่ ๆ ๆ โอ้โฮน่าสงสารนะเนี่ย ดูสิ
ใช้มีดข่มขู่ค่ะแล้วก็บังคับให้เอาแหวนรุ่นและหมวกไป
เออแล้วก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งคอยยืนดูอยู่เหตุการณ์เป็นยังไงไปฟังกันค่ะ

ผ่านไปประมาณ ห้านาทีมั้งพี่ มีกลุ่มวัยรุ่น ขับรถมาสองคันสามคน
มาถึงเขาก็ถามว่าผมเรียนไหนผมก็บอกผมจบแล้วแล้วทีนี้เขาไม่ฟังอะไรเลย
สองคนอีกคนนึงยืนมอง โอ้พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าสังเกตน่าสงสัย
ค่ะ ไม่ได้มุ่งหมายจะมาเอาเงิน ใช่ไหมแบบนี้ไม่ได้มาปล้นทรัพย์ เออ
แต่ว่ามาต้องการจะเอาอะไรนะ แหวนรุ่น คือมันเหมือนกับว่า แหวน รุ่นกับหมวก
เป็นเรื่องวิวาทสถาบันอย่างเงี้ยเหรอ มันมันก็ไม่กล้าที่จะพูดอย่างนั้นแบบเต็มปากเต็มคำ
คือแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เคยได้ยินนะมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่รุ่นพี่ปลูกฝังเอาไว้
เป็นศักดิ์ศรีจะต้องได้เข็มขัดจะต้องได้สัญลักษณ์อะไรที่เป็นของอิส

นั่นนั่นแหละค่ะซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนคนนี้อีกนะคะ
หลบหนีไปแล้วตอนรุ่งเช้าตัวผู้เสียหายเขาก็เดินทางไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการ
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับแต่ตัวเขาน่ะยังเป็นกังวล
คือคนมันเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้เอาพูดตรงภาษาชาวบ้าน
ยังหลอนอยู่ยังกลัวอยู่แล้วถามหน่อยจะกล้าไปไหนมาไหนคนเดียวไหม
อยู่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยต้องการให้ตำรวจช่วยหน่อย
เร่งรัดหน่อยตามตัวคนที่ทำแบบนี้มารุมทำร้ายเขาเนี่ย
ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้กำกับการสพเมืองสมุทรประการเนี่ย
ท่านบอกว่าหลังเกิดเหตุก็มอบหมายให้ฝ่ายสืบสวนนี่นะคะ

คาดการณ์ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะน่าจะมาจากประเด็นขัดแย้งระหว่างสถาบัน

ตอนนี้อยู่ระหว่างการแกะรอยจากกล้องวงจรปิดอยู่นะคะว่าเป็นใครมาจากไหน
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นั่นแหละ
คือเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ถ้าจัดการอย่างจริงจังผมว่าปัญหาพวกนี้มันน่าจะน้อยลงนะ
อะสมมุติเรื่องราวของการทะเลาะวิวาสเนี่ยนะคะ

แล้วก็เล่าเรื่องราวบอกว่าผู้ชายคนนี้กระโดดใส่รถประชดหญิง
ก็คงทำเท่ไหมหรือยังไงไม่รู้แหละนะ

เพราะอะไรครับเราสังเกตเห็นเห็นไหมผู้หญิงคนนี้

ผู้หญิงเขาก็จะคิดนะดิโอ้โหเธอขนาดตัวเธอเองเธอยังไม่รัก
แล้วเธอจะรักฉันได้อย่างไร

แก้ปัญหาที่ไม่ถูกไม่ว่าจะเป็นการทำเท่หรือเป็นการประชด

คนที่เขาขับรถมาเนี่ยเขาเดือดร้อนไปด้วย
คนขับรถคันนี้มาบอกได้คำเดียว ซวยครับ เออ
ดีที่มีกล้องหน้ารถไงเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยนะคะ
เหตุการณ์ต่อไปไปดูกันหน่อยเรื่องการใช้รถใช้ถนน
ฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุครับ
โอ้โห มันเป็นช่วงที่การจราจรก็ค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่นะ
รถมอเตอร์ไซค์เพียบเลยคุณผู้ชมเลนซ้ายเลนขวาก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ
แล้วก็เห็นไหมรถคันหนึ่งมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่มีผู้หญิงเนี่ย
ใส่เสื้อสีฟ้าซ้อนท้ายอยู่ก็พยายามจะเหมือนกับว่าออกเลนขวามาเลนขวา
แต่ขณะเดียวกันมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยมาแทรกตรงกลางไว้แบบนี้
ไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกแต่ลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุมันเป็นแบบนี้
รถคันนี้ก็ยังดีที่เบรกทันใช่ไหมนะคะ
ก็ไม่ได้ชนกันไปมากกว่านี้แต่ยังไงอยากให้มาระมัดระวังจริง

ใช่ครับเอามาฝากเตือนกันนะ เออ ค่ะ
ที่สำคัญใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะคะ ถูกต้องครับ
ภัยอุบัติเหตุอีกหนึ่งเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ว่ารถที่ออกจากซอยแล้วข้ามเลนไปอีกฝั่งโดยไม่หยุดหรือชะลอ

โหชนกันเลยอะค่ะ

รถไอติมค่ะคุณผู้ชมสังเกตนะ

ถนนใหญ่นะคะรถมอเตอร์ไซคันอื่นเขาก็เบี่ยงแบบชิดเลน
แต่รถคันนี้ข้ามไปฝั่งนู้นอะ โอ้ยเอาเอาเอาดูกันอีกสักทีนะ
คือเรื่องของเรื่องถ้าออกจากจากซอยแบบนี้ผมว่านะควรจะต้องชิดด้านซ้ายไว้หน่อย
คือถ้าออกมาปุ๊บแล้วคุณไปอีกเลนหนึ่งเลยซึ่งเลนขวาสุดมันเร็ว
นี่มาถึงเป็นไง ไอติมไอติม จะจะกวักมือเรียกหรือเปล่ามันจะชนอยู่แล้ว ไปเลย
เออสุดท้ายก็คือชนอะเกี่ยวกันไปอะเจ็บไม่น้อยเลยล่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณเฟซบุ๊คไกลปืนไกลปืนเที่ยงด้วยนำมาเตือนอุบัติเหตุกันนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำบุญแต่ไม่ต้องเข้าวัด
อ้าวทำไม ไปที่สวนสละแห่งนี้ เลยว่าได้บุญสมใจ บอก
บุญจ๊ะบุญจ๋ารีบไปดีกว่าจ้า ไหนนะ
ไม่ได้บุญได้ไงดูไปเดี๋ยวงานบุญทั้งนั้นเลย
เขาเต้นโคโยตี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยบุญบุญตาที่ได้ดู
พวกคุณเอ๋ยแล้วทำว่าเต้นทำไมอะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาจ้างโคโยตี้มาเต้นเลย
แต่ให้ดูตอนกลางวันก่อนคุณเห็นไหม สละเพียบเลย แล้วเขาจัดงานนี้เพื่อลำลึกถึงบุญคุณของสละ ต้นสละ
ที่ทำให้เขาน่ะมีกินมีใช้ เอาจริงๆคือในตอนเช้าเนี่ยนายธนกฤษบรรเทาวงเจ้าของสวน เออแปลกดี
ตอนแรกเขาเนี่ยนิมนต์พระมาที่นี่มาทำบุญก่อนเลย อ่าทำพิธีบวงสวง
ใช่ครับบวงสวงศาลพระภูมิเจ้าที่แล้วต่อด้วยการทำบุญแล้วก็จัดเครื่องไหว้บูชาให้กับท้าเวชสุวรรณที่ตัวเขานับถือ
แต่ตอนกลางคืนเขาก็มีจัดโคโยตี้ด้วย เป็นไฮไลท์ประจำวันเลยทีเดียว
จัดโคโยตี้ให้สละเขาดู ต้นสละมันจะได้สูงโดตั้งเดแล้วก็มีลูกมีผลออกมา โอ้โห
ใหญ่โตมโหลาน

เห็นแล้วอยากปลูกสละบ้างจังเลย

เอางี้ละกันเขาบอกว่ามีไฮไลท์ที่ทุกคน

ประทัดครับ จุดประทัดสิครับ

ที่มันอยู่ปลายที่มันอยู่ยอดสูงมากเลยนะ

ประทัดนี่ สอยสอยสอยลงมาดูแล้ว เอาก็ว่ากันไป เอ้ยมาแล้วค่ะ

อันนี้ไม่ได้บอกนะว่ามันจะมามันจะไปกับงวดที่จะถึงนี้

แต่ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

ได้บุญตาได้ความหวังแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับเขาไปด้วย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเรา
จนถึงช่วงท้ายของรายการลากันไปด้วย

อะ รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมด
ลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ